เย็นนี้เดี๋ยวเขาจะต้องลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรี
ค่ะไปหาคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงเนี่ยกลางคืนตื่นกลางวันหลับ
แล้วมื้อสุดท้ายที่ลุงกินข้าวเนี่ยคือปลายเดือนเมษา
แปลว่าอะไรที่ผ่านมาลุงไม่ยอมกินข้าวกินแต่น้ำกับนม
แล้วเดี๋ยวดูหน่อยตอนที่ลูกหลานถามคุณลุงคุณลุงพูดได้เบามากๆค่ะ เป็นเดือนแล้วนะพ่อไม่กินอะ แล้วใครพ่อกิน ฮะ พ่อไม่ค่อยให้กิน ฮะ กินเอง อะแล้วใคร
แล้วถามว่าสรุปคือใครให้กินพ่อ
แล้วลุงพูดมาเบาว่าปู่ให้กิน ปู่ให้กิน

ปู่ไหน แล้วไม่ไม่ไม่มีนะพ่อ
ปู่ที่ไหนจะมาให้พ่อกินข้าว
นี่ค่ะคือลุงหวนหนูขาวอายุหกสิบแปดปีนะคะ
ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วดูสิคุณผู้ชม
เห็นกระดูกเห็นซี่โครงแบบนี้แล้วอะค่ะ
แล้วพูดก็โอ้โหเสียงเบามากจริง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยักหน้าสายหน้าเนี่ยนะคะ
นอนแบบนี้มาเป็นเดือนแล้ว
แล้วญาติถามพ่อกินข้าวก็บอกว่าไม่กินกินแล้วมีคนเอามาให้
ญาติเลยคิดว่าเอ๊ะนี่คือพ่อโดนผีสิงหรือเปล่า
เราก็เลยไปถามเมียของลุงหวนหน่อยค่ะ
คือคุณป้าซิมคุณป้าซิมเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนนะลุงหวนแข็งแรง
แกขับรถไถทำสวนประจำเลย
แล้วแกชอบสะสมพระเครื่องเครื่องลางของขลังอะไรพวกนี้
ตอนเดือนเมษาคือลุงหวนแกก็มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยก็เลยนอนติดเตียงแบบนี้
บ่นปวดคอปวดคอนะสุดท้ายเอาไปตรวจกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะแล้วอย่างที่บอกว่าแปลกเนี่ย
คือตอนเดือนเมษาเหมือนจะยังโอเคนะ
แต่พอพฤษภาลุงแกไม่กินข้าวเลย
อันนี้พวกเครื่องรางของขังต่างนะคะ ตะกรุดมีหมดฮะ
ใช่ทีนี้พอมาพฤษภาลุงไม่กินข้าว

แล้วหลังจากนั้นที่ผ่านมาลุงดื่มแต่น้ำกินแต่นมบางวัน
แล้วลุงก็บอกตลอดว่ากินแล้วกินแล้วปู่เอาให้กิน

แต่ที่แน่ตอนกลางคืนเนี่ยลุงแกไม่นอนนะแกจะตื่น
แต่กลับมานอนตอนกลางวันแทน
และอีกอย่างหนึ่งจะบอกให้ปิดประตูปิดหน้าต่างทุกบานด้วยนะ

คือคือบอกบอกด้วยบอกว่ากำชับให้เปิดประตูหน้าต่าง
เปิดไว้ ใช่ถ้าเกิดว่าไม่เปิดจะไม่ยอมนอนเลย

ถามเขาว่ากินข้าวไหม
เขาบอกกินอยู่นี่ไงเขาก็ทำปาก
ใครให้กินปูบอกบู

ปู่อะไรจะไปรู้หรอกว่าชื่ออะไรวะ

ก็อยากให้เขาช่วยว่าเออให้เขาให้อะไรอย่างนี้
ถ้าเขารู้ว่ามีอะไรแป้งมั่งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
คือเรารักษามาทุกวิถีทางแล้ว ใช่
ไม่สบายใจสิคะถ้าเกิดว่าอาการเป็นแบบนี้

ไม่รู้ว่าโดนอะไรที่มองไม่เห็นแฝงร่างหรือเปล่า
เพราะเคยพาไปหาทั้งแผนโบราณแผนปัจจุบันไปหาหมอนะ

หมอปลาบอกโอ้ลุงหวนแกก็อาการแปลกจริง
แล้วมันแปลกนะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้
เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปเจอก่อนแล้วเดี๋ยวจะคุยกับญาติด้วย
จะช่วยเหลือยังไงต่อไปหมอปลารับปากแล้วนะคะ
ต้องรอแบบโพลเพลย์หน่อยช่วงเย็นหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ฟังข่าวนี้กันว่าไปช่วยเหลือแล้วเป็นยังไง